ส่วนประเด็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ
ทั้งสามหัวหน้าพักเล็กเข้าพบนายกรัฐมนตรี
ประสานเสียงกันเลยนะคะบอกว่าไม่เคยมีมติสนับสนุน
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์ให้เป็นรัฐมนตรี
แล้วก็เลยไม่อยากให้นายกรัฐมนตรีเข้าใจผิด
ถ้าหากมีการปรับครม.เกิดขึ้นนะคะ
ติดตามประเด็นนี้พร้อมกับประเด็นการเมืองอื่นๆกันค่ะ แล้วทำไมจะต้องเป็นคุณมงคลกิจอะ ก็แน่นอนครับ ตอนที่เราร่วมสิบเอ็ดพรรค แล้วก็แยกออกมาเป็นฝ่ายค้านอิสระ ผมดูแล้ว เด็กคนนี้ น่าจะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติแน่
นี่เป็นเหตุผลของนายพิเชษสถิรัชวาน

ที่ระบุเมื่อวานนี้ว่าแก่นำเจ็ดพรรคเล็ก
ที่เคยร่วมกันสนับสนุนให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชา

พร้อมสนับสนุนให้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเป็นรัฐมนตรีในโควต้าพรรคเล็ก
ด้วยคุณสมบัติที่เหมาะสมหลายประการ
และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์กันมาแล้ว
แต่คล้อยหลังได้เพียงวันเดียวสามแกนนำพรรคเล็ก
ทั้งนายสัมพันธ์เลิศนุวัฒน์นายสุรทินพิจารณ์

เพื่อชี้แจงว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
พรรคเล็กยังไม่เคยมีมติเสนอชื่อนายมงคลกิจจึงไม่อยากให
เข้าใจผิดหรือกังวลใจกับเรื่องนี้ ส่วนความเคลื่อนไหวภายในพรรคพลังประชารัฐหลังแกนนำตบเท้าเทียบเชิญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่เจ้าตัวยอมรับสาเหตุที่ต้องรับตำแหน่ง
เพราะภายในพรรคมีปัญหาพูดจากันไม่ค่อยรู้เรื่อง

เลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

ในฐานะนายทะเบียนมูลนิธิตามกฎหมาย
และปปชตรวจสอบการกระทำของพลเอกประวิตร

รอยต่อ ห้า จังหวัด ว่าฝ่าฝืนข้อบังคับ
ห้ามเกี่ยวข้องกับการเมืองและผิดกฎหมาย
ฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมหรือไม่
หลังเปิดใช้มูลนิธิเป็นสถานที่เจรจาความทางการเมือง
ด้านพรรคประชาธิปัตย์จัดงานเลี้ยงกระชับสัมพันธ์

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นเจ้าภาพ
มีสสและแก่นำพรรคคนสำคัญมากันครบ
ทั้งนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรค
นายชวนหลีกภัย นายบัญญัติบรรทัดฐาน

นายจุลินยืนยันว่างานเลี้ยงวันนี้ไม่มีนัยยะทางการเมือง
และยังไม่มีสัญญาณปรับคอรมอจากนายกรัฐมนตรี
แต่นายนิพิษอินทรสมบัติอดีตสสพัทธลุง
ไม่ได้เดินทางมาร่วมงานเลี้ยงด้วยในวันนี้
แต่มีรายงานว่ามีการนัดหารือกับสส.
และอดีตสสใต้ประมาณ สามสิบ คนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ส่วนนายอันวาสาและสสปัตตานี
ที่เคยออกมารวบรวมรายชื่อขอเปิดประชุมพัก
ประกาศนัดสื่อแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้

และปรับโครงสร้างพักให้มีความเข้มแข็ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน